ใช่ไหมดวงชะตาราศีของเราในปีใหม่นี้จะเป็นยังไง ชื่อว่า
ส่วนใหญ่อยากรู้ไงต้องแบบ ดูอะ จริง ใช่ ถูกต้องดูหมดแหละใช่ไหม อาจจะ
ดวงดีดวงไม่ดีอะไรยังไงจะแก้ยังไงให้ดวงดีขึ้นเนี่ย

ดวงการเมืองไม่เห็นเกี่ยวกับเราเลยนะการเมือง

เรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศใช่ไหม
เพราะว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดี

แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าไปเลือกตั้งกันแล้วเนี่ย

โอ้โหด้วยกฎระเบียบใหม่

การเลือกนายกการจัดตั้งรัฐบาล
มันมีรายละเอียดใหม่ที่เราต้องศึกษาด้วยไง

ทั้งก่อนและหลังเลือกตั้ง
ในปีนี้เนี่ย ใช่ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอก

กว่าเดิมนะ อ่าเดี๋ยวไปฟังนะฮะ
อาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
นี่ฮะท่านนี้ฮะอาจารย์พินโยได้ทำนายดวงเมือง
เกี่ยวกับการเมืองไทยเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โดยเฉพาะจะมีการเลือกตั้งสสนะครับ อาจารย์พินโยบอกว่า
การเลือกตั้งเนี่ยที่วางกันไว้คืออาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากดูหมดแล้วเนี่ยนะ
จะเกิดปัญหาความวุ่นวาย นำไปสู่ความยุ่งยากในการจัดตั้งรัฐบาล
และการสัญหาตัวบุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
มีข้อคลหา นะฮะ มีการ
ติเตียนเนี่ยฟ้องร้องอะไรอย่างเนี้ย ก็มีเกิดข่าวคราวต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาก
ก็จะนำไปสู่ความยุ่งยากนะในการ จัดตั้งรัฐบาล
ในการสรรหาตัวนายกรัฐมนตรี
นะฮะเพราะนั้นอธิบายตอนนี้ก็ นะฮะ เลือกตั้งถ้ามี ถ้าเป็นไปได้
ผลที่ตามมานะฮะในขณะก่อนเลือกตั้งก็มีปัญหา
ขณะเลือกตั้งก็ วุ่นวาย

นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้น ผ่านไปได้ก็ผ่านไปด้วยความ ยุ่งยากก็แล้วกัน อ้าว เอายังไงอะทีเนี้ยอืม
อาจารย์พินโยบอกก่อนเลือกตั้งก็มีปัญหา ค่ะ
ตอนเลือกตั้งก็วุ่นวาย

มากก็ได้ ทุกเรื่องราวมันก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละมั้ง นึกออกไหม เอ อ ค่ะอืม แต่ผ่านไปได้ไง อ่าอาจารย์พิญโยบอก ผ่านไปได้ก็ผ่านไปได้ด้วยความวุ่นวายหน่อยนะครับและก็มีความเป็นไปได้
ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง ท่านประยุทธ์เนี่ยลัคนาอยู่ตรงราศี มังกร
ขณะเลือกตั้ง เนี่ยฮะ อยู่ในราศีพิจิก
ถ้าเลือกตั้งยี่สิบสี่กุมภาก็ พฤหัสยังคุ้มชะตาอยู่
ดาวพระเสาร์ นะฮะกำลังจรอยู่ตรงราศีธนู
ราศีธนูเนี่ยเป็นภพวินาศนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวประจำราศีเกิด
หรือดาวประจำตัวท่านเนี่ยอยู่ในภพที่เสีย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องถ่ายเสีย
แต่ยังไงก็แล้วแต่มันเกิดมีจุด สำคัญในดวงชะตาอยู่ตรงนั้น
จุดหนึ่งก็คือราหู
เมื่อดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัว ของท่านน่ะ
จรเข้าไปแล้วไปทับราหูคู่มิตรนะ
เพราะนั้นก็ก็ได้โชคโดยอัตโนมัตินั่นแหละ นะฮะ

เหตุการณ์ สถานการณ์ นะฮะแล้วก็ตัวบทกฎหมายที่ออกมา

ก็น่าจะพยากรณ์ได้ง่ายกว่า
นะฮะ ก็มีความเป็นไปได้ที่
มีความเป็นไปได้สูงด้วย
แต่ต้องระวังเรื่องความวุ่นวายไง
ก็คาดการณ์อนาคต

อย่างไร นะก็ต้องเตรียม แก้ไข
เตรียมรับกับปัญหาและอุปสรรค
ความขัดแย้งที่จะติดตามมา
แต่ยังไงก็คงจะผ่านไปได้แหละนะ
อาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติเนี่ย
เป็นคนที่แม่นเรื่องการทำนายดวงด้านการเมือง ค่ะ
แล้วพอฟังที่อาจารย์พินโยบอกว่า
ตู่เนี่ยจะได้โชคโดยอัตโนมัติ

มีคนบอกผมนะคุณเข็มมาสอน จริงไม่จริงไม่รู้นะ ค่ะ

ที่จะเสนอชื่อเป็นนายกของพักไหนเลยนะ

เพราะว่ามันจะต้องมีการวุ่นวายเกิดขึ้น

แล้วก็ต้องนำไปสู่การหานายกคนนอก

นี่ผมฟังเข้ามาผมฟังเข้ามา
แต่เดี๋ยวก็รู้แล้วล่ะเดี๋ยววันสมัครรับเลือกตั้งก็รู้แล้วใช่ไหม
ภาคการเมืองก็ต้องเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกนะ
ทีนี้ถ้าจะถามถึงแกนนำพักการเมืองคนต่างด้วยนะ
ถ้าไปดูกับดวงของพลเอกประยุทธ์นะ
พินโยบอกนะครับทั้งดวงของพลเอกประยุทธ์
ดวงของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นำพักเพื่อไทย
ดวงของ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ทั้งสามท่านนี้นะครับล้วนแต่เป็นดวงมหาอุด

จะต้องไปขึ้นอยู่กับดาวประจำตัวและบาปพระเคราะห์ของแต่ละคน ทั้งท่านประยุทธ์เนี่ยนะ ดาวประจำตัวไปเป็นอุดอยู่ในเรือนกัมมะ ท่านสุดา
ดาวประจำตัวไปเป็นอุดอยู่ภพลาภะ ท่านอภิสิทธิ์ดาวประจำตัวไปเป็นอุดอยู่ภพลาภะ แล้วก็เสริมด้วยพระพฤหัส นะฮะเพราะนั้นคุณหญิงสุดารัตน์ก็ถือว่าเป็นดวงที่ดี นะท่านอภิสิทธิ์ก็ดี นะแต่ว่วงเวลาในขณะนี้เด็
ลาหูยังทับลัคนาท่านอยู่
หรือราหูจะย้ายเข้าสู่ภพสิบสอง
เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง รอคอย หรือรอจังหวะ อะไรบางอย่างนะ
เราก็รอคอยเหมือนกันรอดูฮะรอคอยดู